เรื่องราวคนหัวร้อนบนท้องถนนกับการขับรถกันหน่อย
มีทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งรถเก๋งมาครบเลย

เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งเป็นรถเก๋งกับรถกระบะครับ

โทษพี่โทษพี่ ขอโทษผมไม่ได้
อะไร ผมขอโทษผมไม่ได้อะไร
ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ ผมไม่อยากมีปัญหา มันมึงไม่หา ไม่อยากมีปัญหา เฮ้ย ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมขอโทษ ถ่ายทะเบียนเก็บไว้ อ่านทะเบียนเห็นปะ เออ เห็น อ่า เขา

ถือว่าคนขับรถเก่งคันนี้อารมณ์เย็นมากนะ

หลายครั้งหลายครั้งเราถือว่าเขาไม่แลกเขาอารมณ์เย็นนะฮะ
คือผู้โพสต์เนี่ยระบุข้อความบอกว่า
เหตุการณ์นี้มันทำให้กระจกหน้ารถของเขาแตกนะคุณผู้ชม
เพราะมันมีจังหวะที่คนมาจากรถกระบาดทุบเข้าไป
เขามีเรื่องกับรถกระบะคันก่อเหตุนี่แหละ
มาตั้งแต่ในซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดแยกสี่
ฝ่ายกระบาดเนี่ยเลี้ยวโค้งมาด้วยความเร็วแล้วก็กินเลนมา
กินมาที่เลนของเขาของผู้โพสต์
จากนั้นเนี่ยก็จอดหน้ามองกันแล้ว
แล้วก็มีการเบิ้ลเครื่องใส่กันด้วยอารมณ์ณตอนนั้นนะครับ
สุดท้ายขับไปขับมาก็มีการตามประกบตลอดทาง

ตัดใหม่หรือว่าสะพานพุทธสาคร
กระบะคันที่คุณผู้ชมเห็นลงไปจอดขวางหามเรื่อง
ผู้โพสต์ก็เกรงว่าฝ่ายนั้นจะมีปืน
เพราะว่าดูท่าทางแบบโอ้โหมากันหลายคนเหมือนกัน
ก็พยายามผมขอโทษพี่ผมขอโทษผมไม่อยากมีปัญหา

ไม่อยากมีปัญหาอะไรเบิ้ลเครื่องไม่มีปัญหาอะไร เออก็เลยทุบกระจกหน้ารถแตกเลยครับนะเจ้าของโพสต์ก็ยังต้องตั้งข้อสังเกตแบบนี้ว่าสองคนนี้อาจจะเมามา
เพราะว่าที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยข้อมือเขาเนี่ย
มันมีสายรัดข้อมือสีชมพูคล้ายกับเพิ่งไปผับมา เหมือนเวลาไปเที่ยวหรือไปงานปาร์ตี้ที่เขาจะมีแท็ก มีคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างเนี่ยจะมีแท็กใส่ข้อมือเอาไว้
โดยหลังจากเกิดเหตุเขาก็มีคลิปเนอะถ่ายคลิปไว้
แล้วก็เอาไปแจ้งความเอาไว้นะครับไปลงบันทึกประจำวันนะครับ

เพื่อให้ชาวเน็ตช่วยกันตามหาชายก่อเหตุทั้งสองคนมา

แล้วก็นัดทั้งสองฝ่ายไปคุยกันเย็นนี้
ที่สพกระทุ่มแบน
หกโมงเย็นเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า

นั่นน่ะสิอันนี้เป็นเสื้อวินสีเขียวนะฮะ

คว่ำลงไปที่บริเวณหน้าโต๊ะของเทศกิจ

พร้อมกับข้าวของที่ถือมาแบบโยนทิ้งฟ่างแบบไม่แย่แสไม่แย่ดี
นายสกลทีพัทยกุลขอไปครับนายสกลทีพัทยกุลนะครับ
รองผู้ว่ากรทมก็เป็นคนโพสต์คลิปนี้เอง
พร้อมข้อความบอกว่าหัวร้อนเหตุเกิดที่จุดตรวจจับปรับมอเตอร์ไซค์ฝ่าฝืนขับรถบนทางเท้า
สุขุมวิทสามสิบเก้าเขตวัฒนา คุณพี่คนนี้คงหงุดหงิดที่มาขี่บนทางเท้า
แล้วไปเจอกับเทศกิจประจำจุดพอดีก็แน่นอน
กระทืบเทศกิจไม่ได้ก็กระทืบรถซะเลย
จริงแล้วสิ่งที่ควรทำไม่ใช่รถตัวเองนะคะ

เออนะก็ใจเย็นกันนะคะ

แล้วก็บีบแร่ไล่คนเดินอะ เราต้องหลบเขานะ
คือบางทีมันเป็นที่เดินของเรานะคะ